ใครที่ไม่ได้ดูการเมืองเมื่อวานนี้อาจจะทำงานอยู่หรืออะไรอยู่

แล้วไม่รู้ด้วยว่าสถานการณ์ของวันนี้จากนี้จะเป็นยังไง
พักเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพักก้าวไกล
ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสินขอยืนยันชัดเจนว่า
เราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
จะไม่มีพักก้าวไกลอยู่ในพักร่วม
และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน

ขอยุติ ยุติ

รัฐบาลพรรคร่วมใหม่

นี้ พรรคเพื่อไทย

ชัดเจนว่า เรา

สอง และการ

ไกลอยู่ในพรรคร่วม และ

การเมืองในมิติใหม่

ครับคุณหมอครับหัวหน้าฮะ หัวหน้า หัวหน้าครับแล้วแล้ว ก้าวไกลอะครับ บรรยากาศ คุณหมอหัวหน้าคุณหมอแล้วพรรคร่วมอะแล้วพรรคร่วมอะ อันนี้คือเรียกบอกเลิกไหมคะ

ขอบคุณครับ

สามโมงตรงที่ สภา วัน นี้ ถูก ต้อง ค่ะ บ่าย สามโมง บ่ายสาม โมง บ่าย สามโมง ครับ

หน้าที่นะ ไม่มี

ก็ต้องเป็นไปตามระบบนะฮะก็ไปเป็นฝ่ายค้าน
คือเพื่อไทยเขาบอกเขาไม่ได้มองว่า
จะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลจะได้ประโยชน์นะครับ
แต่คือไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
รวมถึงเพื่อไทยจะใช้ประสบการณ์
แก้วิกฤตเศรษฐกิจแก้วิกฤตการเมือง
ที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมฟังภูมิธรรมเวชยชัยครับ ใช่ครับ จากแกนนำพรรคก้าวไกลให้เรารอจนถึงห้าทุ่มของคืนวันที่สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นทุกอย่าง การแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับการเรื่องนโยบายต่างๆนโยบายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ไม่ว่าจะเสนอโดยพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคฝ่ายรัฐบาล
ไม่ได้คิดว่าเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วจะต้องยืนอยู่ตรงข้ามกันเสมอ
ส่วนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพรรคเพื่อไทย
ขณะนี้ก็คือเรายืนยันว่าเราไม่สนับสนุน
กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ไม่อยากใช้คำว่าบอกเลิกไม่อยากใช้คำว่าสะบั้นรักครับ
ไม่อยากใช้คำว่าสลัดไม่อยากใช้คำว่าผลัก
ใช้คำว่าอะไรดีคุณผู้ชม ใช้คำว่าอะไรดีอ๋อใช้คำนี้ไง นั่นน่ะสิ
เริ่มต้นใหม่ร่วมผ่าทางตันหาทางออกให้ประเทศ
เพราะเขาใช้ชื่อนี้คำนี้เนี่ยแหละค่ะในการจั่วหัวแถลงการ
เพราะฉะนั้นเรามาถอดกันแบบคำต่อคำให้คุณผู้ชมได้ดูกันสรุปให้ฟังนะคะ
คือสรุปใจความของแถลงการได้นะคะว่าเนื่องจากการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้
รวมเสียงทั้งหมดได้สามร้อยสิบสองเสียง
สามารถที่จะรวบรวมเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาได้
โดยมีเพียง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงจากที่ต้องการ สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ซึ่งเพื่อไทยเนี่ยได้สนับสนุนก้าวไกลอย่างเต็มความสามารถ
ทั้งการอภิปรายแล้วก็ยกมือสนับสนุน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียง
แต่เนื่องจากปรากฏเงื่อนไขของพักการเมืองอื่น
และสมาชิกวุฒิสภาไม่ยอมรับนโยบายแก้ไขประมวลกฎหมาย
อาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของก้าวไกล
ก้าวไกลก็รับทราบท่าทีเหล่านี้แต่ก็ยืนยันไม่ปรับเปลี่ยนนโยบาย
จึงเป็นการแน่ชัดว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากก้าวไกลเนี่ย
จะไม่สามารถผ่านการลงมติเห็นชอบจากรัฐสภาให้ดำรงตำแหน่งได้
เนื้อความในจดหมาย เขียนต่อค่ะ ครับ
ดังนั้นที่ประชุมแปดพรรคร่วมจึงมีมติส่งมอบภารกิจแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับเพื่อไทย
สถานการณ์เช่นนี้เนี่ยเพื่อไทยก็เลยเสนอชื่อ
นายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกของพรรคดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
โดยขอยืนยันชัดเจนว่าเราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
และจัดตั้งรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วม
และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
เขาบอกภารกิจที่สำคัญด้วยค่ะคุณผู้ชม
ภารกิจที่สำคัญสองข้อใหญ่ๆคือ หนึ่ง ให้มีการทำประชามติ
แล้วก็จัดตั้งสสรให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญพอดำเนินการแล้วเสร็จ
รัฐบาลก็จะคืนอำนาจให้กับประชาชนได้เลือกตั้งใหม่
ภายใต้กรอบกติกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และอีกข้อหนึ่งภารกิจอีกข้อหนึ่งก็คือ
การเดินหน้านโยบายที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมได้เสนอต่อพี่น้องประชาชน
อย่างอะไรบ้างอะสมรสเท่าเทียม สุราก้าวหน้า ปฏิรูประบบราชการ ครับ
เพื่อไทยเองขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพัก
ใช้คำนี้นะ ใช่และสมาชิกวุฒิสภา ทุกพรรคเลยนะ
รวมทั้งประชาชนว่านี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันของชาติ
ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศ ถอดมาเฉพาะไฮไลท์สำคัญสำคัญครับ
เอาให้คุณผู้ชมได้ดูกันค่ะ สรุปว่าไม่ใช่ทิ้งไม่ใช่ฉีก ครับ
ไม่ใช่สะบัด ไม่ใช่เลยเป็นการผ่าทางตัน บอกเลิก ถูกต้อง
หา ทางออกให้กับประเทศ ให้กับ ประเทศคุณ ผู้ชมฮะคือเมื่อวานนี้กลายเป็นว่าครับ
ก็ไม่เชิงว่าเป็นการหารือหรือว่าประชุมร่วมระหว่างเพื่อไทยกับ
ก้าวไกลเป็นการแจ้งทราบซะมากกว่า ก็เป็นการแจ้งว่าเพื่อไทยคงจะไม่ ค่ะ
ทำยังไงคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนก็กลับมาที่ทำการพรรคครับ
แล้วก็แถลงโดยขอโทษกับประชาชนครับ
พรรคก้าวไกล ต้องขอโทษพี่น้องประชาชนทุกท่าน ที่ เราไม่สามารถ ผลักดันให้เกิด
การจัดตั้งรัฐบาลที่เคารพเจตจำนงของพี่น้องประชาชน ผ่านการเลือกตั้งได้
ที่เราได้ทำร่วมกันทั้งสองฉบับ โดยพรรคเพื่อไทยได้ให้เหตุผลว่านะครับ
พรรคการเมืองเกือบทั้งหมดที่พรรคเพื่อไทยไปพูดคุยกัน
ที่ผ่านมาไม่ต้องการให้พรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล
รัฐบาล เป็นคำแถลงของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับ ครับ
ที่ทำการของพรรคก้าวไกลที่อาคารไทยซัมมิตช่วงเย็นเมื่อวานนี้สี่โมงเย็น
หลังจากที่กลับจากการไปพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยแล้วก็บอกกับประชาชน
บอกกับสื่อมวลชนว่าทางฝั่งพรรคเพื่อไทยแล้วก็ หลังจากได้ไปคุยกับบรรดาพรรคอื่นๆ
และสวมีความเห็นตรงกันว่าไม่อยากเห็นพรรคก้าวไกลเนี่ยมาร่วมรัฐบาลครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับพอ เขาแถลงข่าวกันเสร็จ เรียบร้อย ค่ะ ครับ
ถ้าชื่อเดิมต้องเรียกว่าต้องเข้าไปไถทวิตเตอร์สิ
ปัจจุบันเป็น X ใช่ไหม X นะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วใน X ก็มีแฮชแท็ก มันจบแล้วครับนาย ค่ะ
ผู้พันปุ่นแดดดี้ปุ่นเลยแล้วแต่ใครจะเรียกก็แล้วกันนะครับ
นี่แหละฮะมันจบแล้วครับนาย
โพสต์ของผู้พันปุ่นออกมานะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมแทบจะทันทีแล้วมั้ง
เขาบอกแทบจะทันทีที่หมอชนน่านแถลงข่าวเสร็จ
แยกทางกับก้าวไกลเสร็จปั๊บขึ้นเลย
เป็นไวรัลในระยะเวลาอันสั้นโอ้โหออกไปเป็นวงกว้าง
แล้วมีคนติดแฮชแท็กเรื่องเกี่ยวกับการเมืองติดตามข่าวการเมืองก้าวไกลเพื่อไทยกันนะครับ
แล้วก็มี คำที่ติดแฮชแท็กนะครับรองรองลงมาคือเพื่อไทยการละคร

คำว่ามันจบแล้วครับนายเนี่ยคนพูดคนแรกในการเมืองเนี่ย อันนั้นคุณเนวินนี่
ถ้าจำไม่ผิด คุณเนวินนะ ครับในสถานการณ์การเมืองณเวลานั้นมันจบแล้วครับนาย เออค่ะ
มันอธิบายได้ทุกอย่างนะครับสำหรับสำหรับคำนี้ในวงการการเมือง
นี่แหละฮะนี่แหละครับคือคุณเนวินเคยพูดไว้ตอนนั้นที่ สมัยที่อดีตนายกทักษิณ นะครับ ครับ